แล้วนี่ค่ะคนที่ต้องเลี้ยงไก่คุณ

เพราะว่างูเนี่ยมันจะชอบเลื้อยเข้าไปในเล้า
ทำไมต้องเข้าไปในเล้าด้วย

เข้าไปแล้วอุ้ยหมดตัวเลยนะ
อาจจะอุไก่หมดทั้งตัวเลยนะ

นี่เข้าไปในไหนเข้าไปในไหน

มาแบบโอ้โหกินไก่แบบต่อหน้าต่อตาเลยอะ
คุณดูสิเนี่ยเอาไปที่บ้านเลขที่แปดทับ๑

บ้านหลังนี้เนี่ยเลี้ยงไก่เอาไว้
แล้วก็มีงูเนี่ยเข้ามาในร้าวไก่คุณดูดิ

ตัวเป้งเลยอะมันเลื้อยเข้ามา
เพราะว่ามันเขมือบแม่ไก่ไปถึงสองตัว

เขมือบไก่ไปสองตัวในเล้าอะคุณ
คุณตาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยงไก่ชนเอาไว้หลายตัวเลยนะ
แล้วที่ผ่านมาตามักจะสงสัยว่าไก่ชนของเขาชอบหายไปแบบไร้ร่องรอย
จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าวันก่อน
ก็นำข้าวเปลือกมาให้ไก่ตามปกติ
ระหว่างที่เอาข้าวเปลือกมาให้ไก่นั้น
ลุงบอกโอ้โหพังงะเลย
เพราะลุงไปเห็นงูเหลือม
ตัวบักเอฟตัวอย่างใหญ่นอนอยู่บนขื่อในกรงไก่ชน

นอนอยู่ไม่พอนะคะแล้วมันกินแม่ไก่ชนราคา เจ็ดพัน บาท
ที่ลุงเพิ่งจะซื้อมาสองตัวกินอิ่ม
พอมันกินอิ่มมันออกจากกรงไม่ได้
คุณดูเพราะตัวมันขยาย
ตัวมันใหญ่ตอนมันเข้ามามันเลื้อยเข้ามาไง
ตอนออกมันออกไม่ได้อะมันมันพุงเต่งอะ
คุณตาก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับ
พอทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงค่ะ
เขาก็จะใช้มือจับไปที่บริเวณลำตัวของงูเหลือม
แล้วก็ดึงออกมาแล้วใช้มือจับที่หัวงูเหลือมด้วย
ดึงกันอย่างนี้ช่วยกันดึงอยู่อย่างนี้นะคะ
พอเอาออกมาได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแหละ
แต่วิธีการที่จะแบบให้งูมันลงมาจากเขื่อ

เอาบ่วงเนี่ยคล้องที่หัวแล้วมือก็แงะแงะตรงหางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ

งูมันต้องบอกมันห้ามไม่ให้มันเข้ามาในเล้าไม่ได้นะ

ตรงไหนที่มันคิดว่ามันเป็นแหล่งอาหาร
มีอาหารมันก็จะเลื้อยมาตามธรรมชาติของมันนี่แหละค่ะ
แต่เราก็ต้องคอยแบบสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตานะ

เริ่มไก่หายแล้วตัวนึงอะไรอย่างนี้
คุณต้องเริ่มสังเกตแล้ว
หรือยังไงก็ถ้าเกิดแบบนี้เจอก็เรียกเจ้าหน้าที่เขามาช่วยจับ
คุณดูตัวมันใหญ่ขนาดไหนคุณดูดิ

แต่ดิฉันคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสามเมตร
ให้เดาตัวนี้ประมาณสี่เมตร

หลังจากประสบการณ์ที่เล่าเรื่องงูมาเยอะ

อ่าก็ช่วงนี้อันตรายคุณผู้ชม

คุณให้ดีกันแล้วกันให้มันสะอาดเนาะ กลัวกลัวเห็นแล้วใจคอไม่ดี อยากเข้าแล้ว